เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
เดี๋ยวผมขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณแม่บอกหลังเกิดเหตุคุณแม่ก็ไปหามา
แจ้งความก็แจ้งความวันนั้นเลยนั่นแหละ ใช่
แต่มันไม่คืบหน้าเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวหนองแข็ม
กลุ่มคนก่อเหตุมีสามคนด้วยกัน

เดี๋ยวกล้องวงจรปิดของกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยให้ดูนะครับ
ที่ที่ไล่กับคุณแม่มาเนี่ยนะครับ
คุณแม่บอกว่า วันนั้นเนี่ย

สวนสาธารณะแถวหนองแขม

คนเจ็บลูกสาวของคุณแม่ก็คือน้องนัท

เขาเป็นเพื่อนโรงเรียนเก่าใช่ไหมคุณแม่

กับปื๊ดสมัยเรียนมัธยม

เขามีปัญหาเขม่นกับเอ

ก็เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนของปื๊ดนัทอายุ๑๗

แต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่า

เขาก็ไปเจอกับคนที่ชื่อปื๊ดก็มีการมองหน้ากัน

พอมองหน้ากันเสร็จปุ๊บเอก็กลับบ้านของเขา
พอกลับไปถึงบ้านเขาก็ไปคุยกับเพื่อนว่าเนี่ย
เมื่อกี้อะเจอคนชื่อปื๊ดมาแล้วเขาก็เลยไปเปิดเปิดดูของเขาอะค่ะ
ตามภาษาของเขาคือในในเฟสในอะไรแล้วค่ะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเปิดไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาก็ไปเห็นสตอรี่ว่าถ้าคล่องก็สะกิดมา

เมื่อกี้เราไปห้างมาเนี่ยเราคุยกับเพื่อนเฮ้ยเมื่อกี้เจอปื๊ด
มองหน้ากันว่ะ คำเมนต์กันก็เลย ไปส่องดูสตอรี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

เป็นอะไรอะเป็นอะไรอะมองหน้ากัน
เด็กรุ่นน้องมองหน้าบอกถ้าคล่องก็สะกิดมา

พอเสร็จปุ๊บอีกวันนึงเขาก็คุยกับเพื่อนเขาว่า
ไปเคลียร์เลยไหมไปเคลียร์กับเขาไปคุยกับเขา
ไปคุยกันให้รู้เรื่องว่าเออแบบก็แค่มองกันอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้แบบจะให้มันมีเรื่องหรือว่าฟันอะไรกันไม่มีค่ะ
คือมันก็เด็กรู้จักกันทั้งนั้นนั่นแหละ

รุ่นพี่รุ่นน้องโรงเรียนเก่าแยกย้ายอะไรกันไป

ชวนเพื่อนเฮ้ยหาทางไปเคลียร์กับปื๊ดไหม

แล้วก็รู้ว่าอ๋อปื๊ดนี่เขารุ่นเดียวกับพี่นัท
ใช่ค่ะเขาคุยกันอะไรกันเขาก็เลยมาหามาหานัท
อืมพี่ยังคุยกับปื๊ดอยู่ไหม

วันที่ยี่สิบสองเมษายนหกหกนัทก็เลยบอกปื๊ดว่าเฮ้ยยังไงลองมาเคลียร์กันหน่อยกับน้องชายเรา

อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณแม่ไปได้มานี่คือตอนขาเข้าใช่ไหมฮะ อ่าก็มีใครบ้างอ่าหลังเนี่ยเขาอายุสิบสาม ใช่ค่ะ ใช่
กับพี่กรเนี่ยเขาบอกให้ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปให้หน่อย
แล้วปื๊ดปื๊ดเสื้อฟ้าใช่ไหมแม่

นั่งกลางนะแล้วก็กรเสื้อดำนั่งท้าย
นี่คือขี่จักรยานยนต์เข้าไปในสวนสาธารณะที่หมู่บ้าน

ซึ่งน้องนัทเนี่ยบอกว่าเออปื๊ดมาเคลียร์กับน้องชายเราหน่อย
ซึ่งฝั่งนี้เข้ามากันสามคนปื๊ดพาเพื่อนมาด้วย

ส่วนน้องนัทก็ไปกับเอ ค่ะแล้วเอเขาก็พาเพื่อนไปคนนึง

ก็ไปถึงก็คือนัดเอบีก็ไปยืนรออยู่ที่สวนสาธารณะ

คือทั้งหมดเนี่ยค่ะพอเข้ามาถึงก็คือไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ
มาถึงก็คือเข้ามาฟันฟันหลานก่อนฟันเอก่อนเลยค่ะ
ลุมฟันเอเลยค่ะอ่าค่ะฟันเลยฟันเลยฟันเลยค่ะ
แล้วก็ลุมฟันเอพอฟันเอเสร็จปุ๊บ คนที่ชื่อกรนะคะ
ก็ใช้ง้าวหันไปฟันลูกไปโดนลูกสาว
ไปโดนอ่าน้องน้องนัทอะค่ะพอไปโดนน้องนัทเสร็จปุ๊บก็ยัง
ยังไปลุมฟันเออีกก่อนที่ตัวเองจะออกไป
แสดงว่าคือไอ้พวกนี้เอามีดมาเลย
ใช่ค่ะดูดูในกล้องวงจรได้ค่ะว่า
มีดยังถือเห็นเลยค่ะเห็นเลยค่ะว่าถือมีดอยู่
มันคือมีดง้าวซึ่งมันยาวอยู่แล้ว ใช่ค่ะ

หัวตัดยาว ใช่ค่ะคือเห็นอาวุธหมดเลยค่ะใน
ในกล้องวงจรเห็นชัดเจนค่ะ รออยู่ที่สวนสาธารณะ
พวกนี้ขี่รถมาถึงปื๊ดกับกรลงมา ค่ะ ฟันเอเลย
ใช่ค่ะลุมฟันเลยค่ะสองคน เอเป็นยังไงบ้างเนี่ย
มีบาดเจ็บที่แขนค่ะเส้นเอ็นตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าเขากำมือไม่ค่อยได้

แล้วพอนัดนัดจะจะเข้ามาห้ามเหรอ
จับไหล่อะค่ะของปื๊ดนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นก่อนคุยกันก่อน

จังหวะนั้นเนี่ยกรเอาง้าวฟันชึบเข้าหน้านัทเลย

แล้วไอ้พวกนี้ก็พากันขี่รถหลบหนีไป
ก่อนออกไปก็ยังฟันฟันเออีก

บีวิ่งออกไปค่ะบีวิ่งออกไปหลบ

พอไอ้พวกนี้ไปแล้วบีก็กลับมาช่วย

พอนัดขึ้นรถนัทก็เลยวีดีโอคอลมาหาแม่

สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ

กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ